มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาไปซื้อขนมจีนน้ำยา
มาทานที่บ้านค่ะทานไปเขาบอกว่าทำไม
โอ๊ยมันท้องอืดจังเลยนะฮะเธอก็สงสัยว่าเอ๊ะ
เอาไปกรองไปล้างดูเขาบอกว่ามันเหมือนกระดาษทิชชู่
มันไม่ใช่เนื้อปลาหรือเปล่าให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
ว่ามันคือเนื้อปลาหรือเปล่าเขาถ่ายคลิปเอาให้ชมด้วยนะฮะ

เนี่ยเขาไปฟัน เนี่ยคือเป็นใยออกมาเลยเป็นเหนียวเหนียวๆเลยทุกคน ทิชชู่หรือเปล่า โอ้
ทิชชู่หรือเปล่า ทิชชู่ไม่น่ารักหรือเปล่า ทิชชู่หรือเปล่า
เออ แต่เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแม่ค้าเนี่ยเขาเอา
เข้าไป ลดต้นทุนไงคะ มาผสม อย่างเงี้ย
สภาพคล้ายคล้ายกับเนื้อปลาเหมือนกันนะฮะผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่สบายใจอะครับ
ก็เลยนำน้ำยาที่เป็นปลาที่ผสมในน้ำยาในขนมจีนมาล้างมากรองดูใส่กระชอน
แล้วก็ขยี้ดูเอ๊ะมันทิชชู่หรือเปล่า ทำไมมันเป็น ใหญ่ๆ มัน มันจับเป็นก้อนค่อนข้างเหนียว เนี่ยคือเป็นใยออก มาเลย เป็นเหนียว เหนียวเลยทุก คน
เหมือนกินกระดาษเข้าไปนะเอาไปล้างน้ำมันก็เออมันก็คล้ายทิชชู่นะ
เธอว่าอย่างนั้นนะเธอว่าอย่างนั้นเธออดทนในการพิสูจน์มากนะ
อยากพิสูจน์ไงเพราะท้องอืดท้องอืดนะฮะคลิปนี้ก็เลยโพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์นะ
แล้วก็บอกว่าซื้อขนมจีนมาจริงจริงแล้วเขาซื้อจากร้านที่เป็นเจ้าประจำด้วยค่ะนะฮะ
แต่รู้สึกว่าครั้งนี้ไอ้น้ำยาที่ซื้อมาเนี่ยมันข้นเหนียวผิดปกติ
เหนียวมากเหลือเกินเหมือนกระดาษแต่ก็กินต่อนะ อยากพิสูจน์
กินเสร็จปุ๊บคนในบ้านเอาเริ่มท้องอืดฮะหลายคนเป็นก็เลยเอาน้ำยาไปล้าง
ดูซิที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะก็สรุปคือน้ำยามีลักษณะ
ที่มันเป็นก้อนเหนียวอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
นะตอนลองฉีกดูก็คล้ายใยของกระดาษทิชชู่เหมือนกัน
นะด้วยความสงสัยก็เลยอะถ่ายคลิปลงไปก่อนนะฮะ
เพื่อจะหาคำตอบนะฮะเพราะว่าในน้ำยามันมีส่วนผสมของทิชชู่หรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เธอบอกว่าเดี๋ยวแนะนำให้เอาเรื่องราวนี้ไปร้องเรียนกับสคบตรวจสอบต่อไป
แล้วก็ลงไปตรวจสอบที่ ร้านที่เขาขายด้วยเนอะว่ามันคืออะไรเป็นเนื้อปลาหรือว่ามันเป็นทิชชู่หรือเปล่า
เพราะไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของแมงกระพุนสุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมามันก็คือแมงกระพุนจริง
นะแต่ว่าลักษณะในการทำอาจจะแบบผิดไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ขั้นตอนการปรุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ